ข่าวนี้ค่ะอายุสิบเก้าเกือบจะดิ่งลงเหวแล้ว
ฆ่าตัวตายเหรอเปล่าค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้เนี่ยเขาไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่แล้วก็ขึ้นไปจะไปชมวิว

ใช่สูงอย่างเดียวไม่พอคุณชันอีกต่างหาก
ทีนี้ตอนที่อยู่ตรงบันไดเกิดอาการวืบ
วูบแล้วเป็นยังไงอะโอ้โห ร่วงลงมาสิ
บันไดลงมาประมาณสามสิบขั้นเยอะนะ

โอ้โห คุณถ้าไม่มีราวกั้นตรงนี้คุณเห็นตรงนู้นไหม
ชันมากแล้วก็เหมือนเป็นเหวลึกลงไปเลยนะ
ใช่ค่ะถึงบอกไงถ้าเกิดว่าไม่มีราวกั้นตรงนี้นู่น
หลังกู้ภัยดิ่งลงเหวไปแล้ว

เขาต้องไปเอาตัวคนเจ็บลงมาด้านล่าง

ลำพังขึ้นไปเองแค่เอาตัวเองขึ้นแล้วก็ลงให้ได้
อันนี้ก็เหนื่อยแล้วแต่นี่ต้องแบกคนเจ็บ
แล้วดูสิเอาเปรย์บอร์ดมาแล้วเห็นไหมคะ

แล้วกว่าจะเอาลงมาข้างล่างได้
ใช้เวลารวมแล้วนี่ก็ประมาณสามชั่วโมงอยู่นะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยตอนที่เอาเปรย์หามเนี่ย
จะลงมามันลำบากค่ะมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย
นักท่องเที่ยวคนนี้คือนายอีเดนรอเรลนะคะอายุสิบเก้าปี
เป็นชาวเยอรมนีค่ะขึ้นไปเที่ยว
ที่ตรงนี้แหละคือมันเป็นยอดเขา
ยอดเขาวัดถ้ำเสือวิปัสนาอยู่ที่อำเภอเมืองกระบี่
พอได้รับแจ้งแล้วนะทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย
อุปกรณ์กู้ชีพรีบไปเลย
ขนาดรีบไปนะใช้เวลากว่าจะไปถึงจุดตรงนี้
ก็ชั่วโมงนึงแล้วอะใช่ฮะเออซึ่งตอนนั้นน่ะนะหัวแตกอะ
ตัวคนเจ็บอะค่ะแล้วคอเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บ
คือขยับไม่ได้อะนี่นี่โชคดีนะ
นักท่องเที่ยวที่เขาไปอีกกลุ่มนึงน่าจะเป็นพยาบาล

มีผู้หญิงในกลุ่มนักท่องเที่ยวอื่นเป็นพยาบาล

เพราะว่าต้องประคองศีรษะนะต้องประคอง
คอเพราะว่านักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บหนุ่มสิบเก้าเนี่ย

ก็คือไม่รู้เคล็ดขัดยอกหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมกว่าจะเอาลงมาได้มันก็ไม่ง่ายไง
ครับไปดูคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามเอาลงหน่อย
บันไดก็สูงบันไดก็ชันนะฮะ
ตอนนี้กำลังนำผู้ป่วยลงข้างผู้บาดเจ็บลงข้างล่างนะคะ
อย่าอยู่ฝั่งนู้นนะอย่าอยู่ฝั่งนู้นนะเชือกบีบนะ

ไปเลยไปเลยครับไปเรื่อยไปเลยไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตรงนี้มันชัน
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วบันไดมันเป็นบันไดเรียบเขา
เรียบเนินเขามันไม่ใช่บันไดตรงมาอย่างเดียว
มันต้องคดต้องโค้งต้องเลี้ยวต้องหักศอก
ใช่สูงด้วย ชันด้วย ยากด้วย ครับ โอ้โห
แล้วดูสิคะเห็นไหมแค่คนเจ็บหนึ่งคน
คุณดูต้องแบกกันกี่คนต้องหามกันกี่คน
ที่สำคัญต้องทำให้คนเจ็บนิ่งที่สุดนะคุณนะ
เออกลายเป็นว่ากว่าจะขึ้นไป

เจอตัวคนเจ็บกว่าจะเอาลงมาได้อีกสองชั่วโมง
รวมแล้วสามชั่วโมงถึงจะเอาลงมาด้านล่างได้

จุดตรงนี้น่ะจริงขึ้นไปข้างบนวิวสวยมากเลยนะ
แต่ว่าต้องขึ้นบันได หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ขั้น
ทีนี้ไอ้ตอนกลับเนี่ยอาจจะหน้ามืดละค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ไปอยู่ตรงจุดพักที่มันมีราวเหล็กกั้นเอาไว้อยู่
พอเอาตัวคนเจ็บลงมาได้เนี่ยนะเห็นไหม
เขาต้องเอาเหมือนกับแบบอะไรขึงไว้ไม่ให้ตัวคนเจ็บขยับเลย

อาการเขารู้สึกตัวดีนะคะ
ตกลงมากระแทกมีเลือดคั่งอยู่ข้างในหรือเปล่า
เขาต้องเอาเหมือนกับแบบเป็นปลอกคอใส่ดามเอาไว้เลยไม่ให้คอขยับนะคะ

เจ้าหน้าที่บางคนก็ถอดเสื้อร้อนนะคุณ

คุณเคยมีประสบการณ์ไหมตกบันไดไหมขั้นน้อยไม่กี่ขั้น
ผมตกขั้นเดียวหัวแตกรับปีใหม่นะ
แล้วนี่สามสิบขั้นเออสามสิบขั้น
นะฮะบันไดปูนด้วยนะครับ